คุณผู้ชมครับมาช่วยเหลือคนในสังคมกันต่อนะครับ
เด็กหญิงยอดกระตันยูวัยสิบสองปีเอง

เด็กสิบสองต้องทำงานเพื่อจะหาเงินมาดูแลย่าที่ป่วย

น้องบีมหรือว่าเด็กหญิงชนนิการ
อายุ สิบสอง ปีทำงานหาเงินเลี้ยงย่าวัย หกสิบเจ็ด ปี

แล้วก็ยังต้องดูแลคุณพ่อวัยสี่สิบสี่ปีที่ป่วยเป็นอมภาษณ์
พักอาศัยอยู่ในตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
ไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้นะครับ
บ้านหลังนี้มีสภาพสุดโทรมใช้สังกษีเก่าติดบริเวณรอบบ้าน
เพื่อเป็นผนังบ้านนะนะแล้วก็พักอาศัย
เอาแค่บังแดดบังฝนแค่นั้นเองนะครับ
โดยน้องบีมทำงานที่ร้านทองบริเวณตลาดสี่มุมเมืองแหลมชะบัง
เพื่อแลกค่าแรงวันละสองร้อยบาท
เพื่อจะเอามาดูแลคุณย่าและคุณพ่อ
น้องบีมเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดมโนรมชั้นป๕
โดยปีนี้น้องบีมจะขึ้นชั้นปหกแล้ว
แล้วก็น้องบีมมีผลการเรียนที่ดีมากนะ
ปีนี้น้องบีมสอบได้ที่สองของห้อง

จากนักเรียนทั้งหมด สามสิบหก คนนะครับ

โดยเงินที่ได้มาก็จะนำมาให้ย่าเก็บไว้ตลอดนะครับ
ซึ่งความฝันของน้องบีมคืออยากจะเป็นครู
และอยากจะให้พ่อหายป่วยครับ

เพราะว่าพ่อของน้องไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย
ส่วนย่าเองก็อาศัยเก็บของเก่าขายไปวัน
รายได้ก็วันละ สิบถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นเองครับ
ซึ่งก็ไม่เพียงพอแน่นอนในการดูแลครอบครัว
น้องบีมไม่เคยเอ่ยปากร้องอยากได้อะไรเลย
เป็นเด็กที่ขยันเป็นเด็กเก่งเป็นเด็กกระตันยู
ตัวคุณย่าเองบอกว่าสงสารหลานที่ต้องมาลำบากแบบนี้
อยากขอผู้ใจบุญและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

หกศูนย์ตาตายก็อดอดอยาก
พอทำบุญตาเสร็จแล้วเหลือเงินพันเดียว
ก็เลี้ยงพวกนี้ไปคอยแม่เขาอะ
คือเขาสัญญาว่าออกจากคุกมา
จะมาอยู่กับพวกฉันจะมาดูแลลูกกับแฟนเขา
แล้วฉันนี่จะไม่ต้องเหนื่อยมาก
จะไม่ต้องหาให้สองคนนี้กิน
แต่แล้วพอออกมาอยู่ได้ไม่กี่วัน

ทิ้งภาระไว้ให้ฉันฉันก็ไม่ได้ทำงานก็ไม่รู้จะไปเอาที่ไหน มีตัง
เท่าไหร่ก็ฝากเขาไปซื้อยามาให้เขากินเผื่อยาเขาจะหาย

เปล่าเนี่ยเก็บขยะค่ะ อ๋อเก็บขยะ
เราสิบบาทบางวันก็ได้ไม่ถึง นี่แหละครับคนในสังคม
ยังมีชีวิตที่ลำบากอยู่เยอะเลยนะครับคุณผู้ชม
ที่สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้มีกำลังด้านไหนก็ช่วยกันนะครับ
ไม่ว่ากำลังใจก็ตามหรือกำลังทรัพย์ก็ตามนะครับ
ก็ช่วยเหลือน้องบีมได้โดยโอนเข้าบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
หรือว่าโทรศัพท์สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์มือถือ
ของคุณย่าของน้องบีมเลยนะครับ
ก็ขึ้นหมายเลขให้ที่หน้าจอเช่นเดียวกันหมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก ห้า นั่นเองนะครับ ค่ะ